คุณผู้ชมคะการทายผลฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ที่เป็นการส่งไปรษณียบัตร
เราปิดรับไปตั้งแต่เมื่อวันที่ เก้า หกโมงเย็น เมื่อวาน เมื่อวานนี้
มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาด้วยนะว่าเสียดาย
เพราะว่าจะส่งปรายศนียบัตรตอนเย็นแต่มารู้ทีหลังไม่ทันซะแล้ว
ใช่คือเหมือนตอนแรกหลายคนก็กังวลว่าก่อนหน้านี้นะ

เขามีการตั้งกระบะเอาไว้ให้เลยสำหรับทายผลฟุตบอลยูโรโดยเฉพาะ
ตอนนี้เนี่ยจากปรายศนีย์มีการขนย้ายมาที่สำนักงาน
สำนักพิมพ์ไทยรัฐเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็จะเตรียมเข้าสู่กระบวนการในการคัดแยก
เพื่อที่จะรอลุ้นจับฉลากผู้โชคดี
สำหรับผลว่าใครที่ทายถูกแล้วก็จะได้เป็นผู้โชคดี
ติดตามคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์
ชมขั้นตอนการขนย้ายปรายศนียบัตร

เจ้าหน้าที่เร่งบรรจุปรายศนียบัตร
เตรียมขนขึ้นรถบรรทุกหกล้อสิบแปดคัน

ไปยังสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตลอดทั้งวัน
ปีนี้ปรายศนีย์ไทยแจ้งยอดการส่งปรายศนียบัตร
ทายผลทีมผู้ชนะในศึกฟุตบอลยูโร สองพัน
ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านห้าแสนฉบับ
ใกล้เคียงกับเป้าหมายซึ่งตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านฉบับ

ที่มีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านฉบับ
จังหวัดที่ส่งมาทายผลมากที่สุดคือ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

รองลงมาเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบแปด ล้านฉบับ

และภาคใต้ สิบห้า ล้านฉบับ

รวมแล้วเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านฉบับ

อย่างแม่ห้องศรและสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
คาดว่าจะมาถึงในเช้าวันจันทร์
เมื่อวานนี้เป็นวันที่ปิดรอบปิดรอบการจำหน่าย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราปิดถุงได้เมื่อวานนี้

ก็คาดว่าจังหวัดที่ไกลที่สุด
อย่างแม่ฮ่องสอนแล้วก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็จะมาถึงประมาณวันจันทร์ได้
หลังจากนำถุงบิ๊กแก๊กบรรจุปรายศนียบัตร

เพื่อคำนวณหาจำนวนปรายศนียบัตรทั้งหมดอีกครั้ง
กองไปรษณียบัตรด้านหลังดิฉันที่เห็นอยู่นี้นะคะ
จะถูกนำมาจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบลงในกระบะเหล่านี้

ซึ่งขั้นตอนหลังจากนี้นะคะจะมีพนักงานจำนวน สองพัน คน
มาคัดแยกปรายศนียบัตรด้วยมือตามรายชื่อของทีมที่ส่งเข้ามา

พนักงานที่ทำการคัดแยกปรายศนียบัตรเป็นพนักงานของปรายศนีย์ไทยประมาณ ห้าร้อย คน
ส่วนอีก หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนเป็นนักเรียนจากวิทยาลัยอาชีวสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์

คือช่วงเจ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสองโมง
และตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสี่ทุ่ม
โดยจะใช้เวลาในการคัดแยกขั้นตอนสุดท้ายประมาณสิบวัน
เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม

แล้วก็ยกไปให้นักเรียนเนี่ยแต่ละโต๊ะเนี่ยนะฮะคัดแยก
ออกมาเป็นโปรตุเกสกับฝรั่งเศส

เป็นฝรั่งเศสกับโปรตุเกสเนี่ยแยกกันชัดเจนไหม

สกรีนให้มันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
หลังจากทราบว่าทีมชาติใดได้ครองแชมป์ในศึกฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก แล้ว

จะนำไปประทับตราของปรายศนีย์ไทยซ้ำอีกครั้งหนึ่ง

โดยใช้เครื่องประทับตราอัตโนมัติ หกสิบห้า เครื่อง
แต่ละเครื่องสามารถประทับตราได้ สองหมื่น ฉบับต่อชั่วโมง
หลังจากประทับตราปรายศนียบัตรแล้ว
คลังคัดแยกจะปิดไม่ให้บุคคลภายนอกเข้า
ก่อนจะถึงวันนำปรายศนียบัตรไปคละ
โดยการใช้รถยกและพนักงานช่วยเหวี่ยงปึกปรายศนียบัตรให้คละกัน
เพื่อเตรียมจับฉลากหาผู้โชคดี
ชดารัฐ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน